ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
เกมที่ใช้เพียงความถนัดความรักความสามัคคีของคนในครอบครัว
แค่ทำให้ได้สี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับความรักคือพลังชีวิต
ในเรื่องราวที่คุณผู้ชมจะได้ชมในวันนี้นะครับ
จะได้เห็นความรักที่แม่มีต่อลูกจากคนสองรุ่นด้วยกัน
หญิงชะลาที่ยอมเหน็ดเหนื่อยเพื่อลูกสาวที่เป็นหญิงวัยกลางคน
และหญิงวัยกลางคนคนนี้ก็ทุ่มเทความรักทั้งหมดที่มีให้กับลูกชายที่มีโรคประจำตัวของเขา
ชมเรื่องราวชีวิตพร้อมกันครับ
น้องเบสผิดปกติเป็นออทิสติกเป็นโรคลมชัก
ถ้า มีอาการชัก
ทำให้น้องเก่งกัดปาก
ถ้าน้องชักนานสมองน้องอาจจะขาดออกซิเจน
ต้องรีบพาน้องไปส่งโรงพยาบาล
ถ้าไม่รีบพาไปน้องอาจจะตายได้
ชื่อนางสาวโสภาสิงคา อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
อาชีพขายเสื้อผ้ามือสอง
รายได้ก็แล้วแต่บางวันก็หนึ่งร้อยห้าสิบ บางวันก็สองร้อย
แล้วก็ขายของออนไลน์
ขายสบู่ค่ะได้กำไรหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ค่าใช้จ่ายก็จะมีค่าบ้าน ค่าน้ำ ค่าไฟ ค่ารถ ค่าอาหาร ค่านม
แล้วก็ค่าเดินทางของลูกที่ไปหาหมอค่ะ
รวมค่าใช้จ่ายประมาณหมื่นกว่าบาทต่อเดือน
รายได้ที่ได้มาไม่พอค่าใช้จ่าย
บ้านของเรามีสมาชิกทั้งหมดห้าคน

คนที่สามหลาน
ก็มีลูกอยู่หนึ่งคนชื่อน้องเบส
ตอนนี้มาแย่ตรงที่ว่าน้องเป็นโรคลมชักเนี่ยค่ะ
มีอยู่วันหนึ่งซักผ้าอยู่หลังบ้านน้องเล่นอยู่หน้าบ้าน
ได้ยินเสียงราวผ้าล้ม
ก็เลยวิ่งออกมาดูหน้าบ้าน
น้องล้มกับพื้น
หนูก็เลยอุ้มน้องมานอนอยู่ตรงที่นอน
น้องก็มีอาการชัก
ตั้งแต่ที่หนูรู้ว่าลูกเป็นโรคลมชัก

คอยเอาใจใส่เขาดูแลเขา
ตื่นเช้ามาก็อาบน้ำน้องแปลงฟันน้อง

ป้อนข้าวเสร็จก็กรอกยาน้อง

จะเอาถุงเสื้อผ้ามัดท้าย

ถ้าอากาศร้อนน้องก็เริ่มมีอาการชัก
ถ้าลูกชักส่งผลให้เราทำงานไม่ได้
เราก็ต้องฝากยายเลี้ยง

แต่เวลาเขาเป็นโรคชักปุ๊บเป็นมาก
ยายทำอะไรไม่ได้เลยยายตกตะลึง

เขาก็จะเป็นคนที่จะเก็บของเตรียมให้น้องเบส
ไปโรงพยาบาลเขาก็เป็นคนเก็บ
จนมาปัจจุบันนี้น้องชักทุกวัน
หนูก็เริ่มทำงานขายของไม่ได้
ต้องดูแลลูกตลอดเวลา
พอเราไม่ได้ทำงานตากับยายต้องมาทำงานหนัก
คือยายกับตาต้องมารับภาระเรื่องค่านม
ค่าไฟ ค่าอาหาร ค่าเดินทางไปรับยา
ทำให้หนูรู้สึกว่าต้องมาเหน็ดเหนื่อยกับหลานกับลูก
น้องเบสมาเป็นโรคชัก
ก็ตอนเบ้นทำงานได้ภาระน้อยหน่อย
แต่ตอนนี้น้องเบ้นทำงานไม่ได้ภาระเยอะ

ล้างล้างแอร์

เดินแบบส่งของให้เขาอะไรอย่างนี้
แล้วก็ต้องเก็บของเครื่องไม้เครื่องมือขึ้นให้เขา

ปวดเราก็ต้องทนเพราะหลานลูก

ถึงเขาให้คิดเท่าไรยายก็เอา

บางทีข้าวไม่มียายก็ต้องโทรไปหาตาตามีตังค์ซื้อข้าวไหม

แต่บางครั้งผมก็ไม่ค่อยจะมี
แบบวันหนึ่งผมก็ไม่ค่อยจะได้เงินได้ทอง
พักไม่ได้เลยครับไม่มีวันหยุด
คืออยากจะให้มีเงินมีทองจุนเจือครอบครัวมั่ง
จะทำยังไงดีให้หลานได้เงินได้ทอง
บางทีนมไม่มีเราก็ต้องหาให้มี
เหมือนไม่มีแล้วก็หาไม่มีช่วยกัน
เหมือนเป็นภาระให้พ่อกับแม่ค่ะ
แถมเขาเลี้ยงเรามาโตแล้วแล้วต้องมาเลี้ยงลูกเราอีก
ก็คือสงสารเหมือนกันสงสารพ่อสงสารแม่

เราอยากทำงานแบบอยากให้พ่อแม่สบาย
แต่เราทำไม่ได้น้อยใจเหมือนกัน
ค่ะ แต่ก็สู้ค่ะ

นะครับเปรียบเสมือนหัวใจของคนในครอบ
หายใจอยู่ต่อสู้ต่อเพื่อเขาด้วย
ว่าแม่เบนส์จากจังหวัดพิจิตรครับเบนส์
สวัสดีครับคุณยายคุณตา
เบสสวัสดีลูก สวัสดีครับ
จริงแล้วเบสเนี่ยป่วยเป็นโรคอะไรครับ

แล้วหนูมาเจออาการของน้องส่งผลเมื่อไหร่

ตอนขวบนึงค่ะน้องเดินไม่ได้
ขวบหนึ่ง ซึ่งเป็นปกติเนี่ยเด็กจะต้องอ้อแออ้อแอแล้วจะ ต้องลุกขึ้นเดินคือ หลังจากตั้งไข่แล้วใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่

แต่อาการของน้องเนี่ยจริงแล้วมีอีกหนึ่งอาการที่แทรกเข้ามา
ที่ตอนนี้ทุกคนกำลังเป็นกังวลมากก็คืออาการ

แล้วก็ตอนนี้อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องตาข้างซ้ายน้องจะบอดค่ะ
เพราะว่าน้องตาส่อนคือตั้งแต่ขวบนึงอะค่ะ
แต่คือเรารู้แต่เราไม่มีตังค์ที่จะรักษาน้อง

เห็นว่าตาของน้องนี่เห็นตั้งแต่เริ่มหนึ่งขวบสองขวบนี้ก็เริ่มเห็นแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะเห็นแล้วว่าน้องผิดปกติตั้งแต่ขวบหนึ่งแล้ว
แต่เราก็ไม่มีเงินที่จะไปรักษาน้อง
พอครั้งแรกที่หนูได้รับคำยืนยันจากคุณหมอ
เป็นมั่นเหมาะเลยว่าน้องเป็นออทิสติกในใจของเบ้นรู้สึกยังไงครับ?

คืออยากให้ลูกได้ใส่ชุดนักเรียนเรียนเหมือนคนอื่น

กว่าจะรับได้ก็หลายหลายเดือนอยู่ค่ะ
หนูย้อนกลับมาโรคลมชักหน่อยลูก

น้องก็มีอาการ ตัวเกร็งมือเท้าเกร็งตาเหลือก
พออีกประมาณสักประมาณสิบห้านาทีน้องเริ่มชักเหมือนปลาค่ะดิ้น

อาการของน้องเรื่องลมชักเนี่ยดีขึ้นไหมหรือว่าซุดลง

แล้วหนูให้การรักษาน้องยังไงอะ
เช็ดตัวกับคอยเรียกเขาค่ะ
เห็นบอกว่าเมื่อก่อนนี้เบ้นก็ยังพอที่จะปลีกตัวเนี่ย

แบบทำงานก็หกโมงกลับอีกทีสองทุ่มอะไรอย่างนี้
ก็ได้วันละค่าแรงวันละสองร้อยห้าสิบ
และส่วนพอมาเกิดเหตุการณ์แบบนี้
ที่พอน้องเบสเขาเกิดมีลมชักขึ้นมาอย่างนี้

หมดเลยกระทั่งขายเสื้อผ้ามือสองก็ต้องทิ้ง
ตอนที่เราไปขายนี่คือขายที่ตลาดนัดใช่ไหม

เรื่องค่านม
แล้วก็ค่าเดินทางไปรับยาน้องอะไรอย่างนี้ค่ะ
แม่ผู้นี้นะครับออกไปทำงาน
หาเงินมาจุนเจือครอบครัวไม่ได้
ภาระหนักหน่วงนี้ก็เลยต้องตกมาอยู่กับอีกรุ่นหนึ่ง
นั่นก็คือคุณตาและคุณยาย

ยายปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ

แล้วนอกจากถ้าเกิดว่าเขาไม่มีมาจ้างไปล้างแอร์ล้างอะไรอย่างนี้ครับ
แล้วยายจะหาเงินเล็กน้อยจากที่ไหนได้บ้างไหม

ปีนี้ก็หกสิบสามย่างเขาแล้วครับ
คุณผู้ชมครับคุณตากับคุณยาย
หมดสถานะของความเป็นสามีภรรยา
แต่สถานะของความเป็นปู่ย่าตายายยังมี
สถานะแห่งความเป็นพ่อยังมีอยู่
ก็ต้องทำหน้าที่ต่อไปนะครับตา

ตาก็เคยไม่เคยจุนเจืออยู่ตลอดเลย
ครับเวลาลูกขาดเหลืออะไร มาหาผมโทรมา
ผมก็ แบ่งปันไปว่าตอนที่เขาเท่าที่มีครับ
ถ้าไม่มีก็ว่าอดเอานะลูก
ตอนที่พ่อหาไม่ได้ ก็เฉียดให้ลูกไปครับ
ว่าผมหาไม่ได้ก็ต้องหาให้ลูกไปให้ได้ครับ

เวลาที่ลูกโทรไปบอกพ่อหนูไม่มีเงินกินข้าวเลย
ทำยังไงต้องรีบออกไปเก็บของเก่า
ออกไปเก็บของเก่าครับแล้วก็เพื่อเอาไปขาย

ก็ช่วยเหลือเท่าที่ช่วยได้
เพราะร่างกายผมก็ไม่แข็งแรงเท่าไหร่
ก็แต่ก็พอทำได้พอจุนเจือไปได้
ถามหน่อยว่าวันนี้ที่มาเกมต่อชีวิตของเราเนี่ย
วิกฤตที่มันเกิดขึ้นในครอบครัวของเราคืออะไรครับ
หนูอยากมีสำล้อเพื่อแบบมาแบ่งเบาภาระพ่อแม่ค่ะ
เพราะเวลาที่เราไปขายของลูกก็ยังนอนบนสำล้อแดงได้

ตอนนี้เวลาที่ไปขายของคือน้องเบสก็ต้องนอนกับพื้นปูน

คืออยากให้ลูกสบายไปไหนมาไหนกับหนูได้ตลอด
แล้วเราก็ยังใช้ไปเก็บของอะไรต่ออะไรได้
มันก็ยังบรรทุกข้าวของที่เรานำไปขายได้

ตอนนี้เบ้นมีรายได้จากการขายเสื้อผ้ามือสอง
ผ้ามือสองแล้ว ก็สบู่ขายของออนไลน์ และ

บอกว่าวันดีคืนดีเจ้าเบสนี่ก็ช่วยกันถือข้าวของด้วย

ปล่อยมือน้องสานะครับ

เพราะว่าจริงแล้วเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งช่องทาง
อีกหนึ่งรายได้ที่ครอบครัวนี้ต้องทำมาหากินนะครับ
แต่ช่วงหน้าคงต้องทำไปตามกฎกติกานะยายนะ
ช่วยกันตอบคำถามตอบโจทย์ทั้งสี่ข้อนะครับ
เพื่อที่จะลุ้นเงินล้านว่าวันนี้เราจะได้เงินล้านกลับไปบ้านหรือไม่

และความเสียสละที่ทุกคนในครอบครัวได้มอบให้กับหัวใจดวงน้อย
และในวันนี้นะครับทุกคนก็จะมารวมพลัง
เพื่อพิชิตโจทย์คำถามให้ถูกทั้งหมดสี่ข้อ
เพื่อรับทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทในเกมต่อชีวิตช่วงหน้าครับ
ให้พับกล่องให้แบนแล้วมัด

ภายในเวลา สามนาที